สำหรับการเตรียมความพร้อมช่วงหนึ่งที่บอกว่า

แล้วก็มองว่าน้องยังไม่มีความพร้อมที่จะออกมาจากถ้ำด้วยตัวเอง
เพราะว่าจะต้องดำน้ำผ่านออกมาเนี่ยนะคะ
มีคุณหมอท่านหนึ่งจะต้องรับหน้าที่เข้าไปพร้อมกับหน่วยซิล
หลังจากที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าทั้งสิบสามคนนี้อยู่จุดไหน

คุณหมอภาคได้รับฉายาในโลกโซเชียลมีเดีย
บอกว่าเป็นหมอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี

คำว่าหลักสูตรนี่เป็นหลักสูตรเฉพาะทางทหารนะ
แต่ละหลักสูตรก็ฝึกโหดทั้งนั้นเลย ใช่ ทรหดทั้งนั้นเลย
ซึ่งวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคุณหมอภาคค่ะ
ทดสอบร่างกายสุดแข็งแกร่งของหมอภาคหรือพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน

ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
หมอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
ถูกเรียกตัวมาร่วมภารกิจดำน้ำช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต

หลังพลตำรวจตรีปราโมทอิมวัฒนา

กรมแพทย์ทหารบกเอ่ยปากต้องการบุคคลที่มีร่างกายแข็งแรง
และมีความรู้ด้านการแพทย์มาสมทบทีมช่วยเหลือ
จึงได้มีการเรียกตัวหมอภาคเข้ามาปฏิบัติภารกิจนี้ด้วย
หากย้อนกลับไปดูประวัติของหมอภาค

เพราะผ่านหลักสูตรมหาโหดและหนักหน่วง
ที่มีมนุษย์ไม่กี่คนจะทำได้

จบหลักสูตรมหาโหดถึง หก หลักสูตร

โดยเป็นการเจริญรอยตามคนในครอบครัว

ขณะที่ศึกษาแพทย์ทหารชั้นปีที่ สาม
หมอภาคได้เข้าเรียนหลักสูตรส่งกำลังทางทหาร

หลักสูตรแรกที่ได้รับการศึกษา
หลักสูตรที่สองที่หมอภาคได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้

ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักหน่วยงานนี้

หลักสูตรจู่โจมใช้เวลา สิบ สัปดาห์ สี่ ภาค
คือภาคที่ตั้งภาคป่าที่ราบ
ภาคป่าภูเขาภาคป่าที่รุ่มทะเล

ต่อมาหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำหรือซิล

รวมไปถึงปัญหาการถูกจับเป็นเฉลย
สอบปากคำรีดความจริงในแบบทหาร
ซึ่งถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดอย่างแท้จริง

และทหารเสือราชินีอีกด้วย

การเข้าฝึกในหลักสูตรต่างเป็นความภาคภูมิใจ
และเป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย

จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและประเทศชาติด้วย
จิตใจแล้วทดสอบ สมรรถภาพร่างกายตัวเอง

ผมเชื่อว่าคนที่มาเรียนผู้อบรมพิเศษ
อะไรเงี้ยครับเราได้เครื่องหมายต่างๆเหล่านี้มาเนี่ย
จะมีความภาคภูมิใจมากเลยครับ ที่หน้าอกคุณหมอนี้ตอนนี้มีเข็มอะไรบ้างคะอธิบาย ตอนนี้ก็หลักสูตรด้านล่าง
การเข้าไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ของหมอภาค
เป็นอีกหนึ่งความหวังของเจ้าหน้าที่ทหาร
ที่จะช่วยภารกิจค้นหา สิบสาม ชีวิต

เชื่อว่าน่าจะเป็นไม้เด็ดของภารกิจในครั้งนี้
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน